มีตำรวจรับสวยนะ มีตำรวจรับสวย อืม มีอีกแล้ว
เบิร์ตไม่ได้พูดเองด้วยบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กยอมรับเลย
ยอมรับเลยว่านะครับกรณีโกดังพลุระเบิดที่นราธิวาส
มีตำรวจรับสวยครับคุณผู้ชมพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบโกดังเก็บพลุ
แล้วก็ดอกไม้ไฟที่ตำบลมูโนะอำเภอสุไงโกลกนราธิวาส
ก็มีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บหลายคนหลายราย
บ้านเรือนเสียหายนะครับเป็นร้อยหลังคาเรือน
อย่างที่คุณผู้ชมได้ได้ติดตามข่าวไปก่อนหน้านี้
บิ๊กโจ๊กเนี่ยบอกว่าสารอนุมัติหมายจับสามีภรรยาเจ้าของโกดังแล้ว
ก็คือนายสมปองณกูลและนางสาวนะครับปิยนุช พึ่งวีรวัฒน์
ในข้อหาประมาทเป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่หนีไปมาเลนะนะครับ
เดี๋ยวจะเร่งประสานตัวนะครับส่งตัวผู้ต้องหากลับมาในประเทศไทย
พลตำรวจเอกสุรเชษหรือว่าบิ๊กโจ๊กยืนยันด้วยว่า
ขณะนี้มีคำสั่งย้ายตำรวจภูทรมูโนะสี่นาย
ประกอบด้วยพันธบทเอกสุธาวัฒน์ธารีไทยท่านผู้กำกับการ
พันตำรวจโทอาลีวาเดงรองผู้กำกับการป้องกันและปราบปราม
พันตำรวจโทจรรย์อินทราสารวัตรสืบสวน
และพันธุ์ตำรวจตรีณเชษมณีโรธสารวัตรป้องกันและปราบปราม
ให้ไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสครับ
ล่าสุด ล่าสุดมีคำสั่งย้ายอีก ย้ายจ่าสิบตำรวจ มาหาหมัดฟาโรตัน ยีนายู ค่ะ
หรือว่าจ่าฟาโร เอ๊ะเดี๋ยวก่อนพี่เบิร์ตนี่มันจะตรงกับที่คุณวิโรจน์พูดไว้เลยนะ
ว่า มีจ่าฟอฟันเนี่ยรับสวยอยู่ นี่แหละใช่นี่แหละครับจ่าฟาโรที่เขาเรียกกันที่นั่นน่ะ
นะครับท่านเป็นผู้บังคับหมู่ป้องกันและปราบปรามสภ.มูโนะอีกหนึ่งนาย
หลังถูกเชื่อมโยงว่า คนนี้เป็นคนเรียกเก็บสวย
แล้วก็เรียกเก็บสวยจากนักธุรกิจสีเทาในตลาดมูโนะนั่นแหละ
เพื่อจะส่งให้ผู้บังคับบัญชาผมไม่ได้พูดนะนี่ข้อมูลนะนะครับ
ซึ่งต้องตรวจสอบเส้นทางการเงินนะครับไปจนถึงข้อมูลการใช้โทรศัพท์
ว่ามันจะไปถึงใครบ้างนะครับแล้วก็จะเอาผิดทั้งหมดด้วย
ส่วนนักการเมืองท้องถิ่นจะผัวพันเกี่ยวข้องหรือเปล่าขณะนี้
ยังไม่มีข้อมูลนี้นะครับทีมข่าวได้คุยกับนายรอฟิก
รอฟิกนี่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะเจ้าหน้าที่รัฐปฏิบัติงานอยู่เอาอยู่จังหวัดนั้นแล้วกันนะ
ต้องปกปิดเขาหน่อยนะเล่าถึงขั้นตอนการจ่ายสวย
เขาจ่ายกันยังไงล่ะที่นั่นนะคือคือเขาจะมีการเอาสินค้า
เข้ามาตรงด่านสุไงโกลกนะครับนอกจากงานประจำแล้วเนี่ย
ยังมีการขายข้าวของเครื่องใช้ที่เอาเข้ามาจากมาเลนี่แหละ
ตลอดระยะเวลาสามปีนะครับที่เป็นพ่อค้า
ต้องจ่ายสวยจ่ายให้ใครพี่จ่ายให้ตำรวจ
ตำรวจหน่วยไหนพี่ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง

อ่าเขาบอกว่าเนี่ยอยู่หน้าด่านนะครับ สี่ห้าพัน สี่ ครับ
พัน แต่ใบเสร็จที่ได้รับจะปรากฏจำนวนที่จ่ายไป
บาทเท่านั้น ไม่รู้อะดอม นะ เอ้าแล้วที่เหลือส่วนต่างอะ อ๋อเหรอ
ในในท้องที่สพสุไงโกลกเนี่ยนะจะต้องจ่ายเงินอีกพันหนึ่งต่อเดือนนะ
พันหนึ่งต่อเดือนแล้วเมื่อสินค้าเนี่ยนะครับมาถึงที่ตั้งร้าน
ก็จะมีตัวแทนตำรวจก็คือจ่าฟาโลมาเก็บสวยส่งผู้บังคับบัญชาอีก
โดยจะจ่ายเป็นรายเดือนเดือนละพันเดือนละพันเดือนละพันจ่ายไป
ถ้าไม่ยอมจ่ายไม่ ยอมจ่ายจะโดนก่อกวนจะโดนอะไร
ก่อกวนมั่งยึดสินค้ามั่ง
แม้จะนำเข้ามาอย่างถูกต้องก็ตาม โอ้ยคนก็ทำมาหากิน อ๋อ
และธุรกิจนะครับส่งออกพลุของโกดังที่เกิดเหตุเนี่ย
เขารู้มาว่าแหล่งข่าวคนนี้รู้มาว่า
ต้องจ่ายเงินนะครับจ่ายเงินให้กับตำรวจสพมูโนะ

เป็นการอำนวยความสะดวกในการส่งพลุไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
ผ่านทางเรือข้ามแม่น้ำโกลกไปครับลองฟังเสียงดูฮะ
ถ้าของไม่เยอะก็จะให้จ่ายแบบรายเดือน

บางคนก็หนึ่งพันมั่งบางคนก็ห้าร้อยมั่งแล้วแต่
ของเยอะของน้อยก็จะดู ก็จะดู
บางคนอยู่ที่ต่อรองด้วยว่าเออเอาผมน้อยนะ
เออผม ไม่เยอะนะบางคนก็ได้
น้อยบางคนก็ได้เยอะ แล้วแต่
แล้วชาวบ้านเคยถามไหมครับว่าทำไมทำไมถึงต้องจ่าย

เขาอ้างเขาอ้างแบบนี้อ้างอ้างไปเรื่อย อ้างไปเรื่อยว่า
บางทีก็ก็กักไว้ถ้าเขาจับได้ก็กักไว้
เขาพยายามกักไว้กักกักรถไว้ไม่ให้ไป
เขาพยายามอ้างนู่นอ้างนี่จนชาวบ้านก็เกิดความรำคาญ
เกิดความรำคาญก็ต้องจ่ายบางที
เบิร์ตเนี่ยย้ำทุกครั้งเวลามีการกล่าวหาใช่ไหมดอม
พี่บอกว่าไทยรัฐทีวีต้องฟังความสองข้าง
อยากฟังจ่าฟาโลบ้างไหม จ่า ฟาโลบอกว่า เออเนี่ยอยาก ฟังจากปากเขา เองเลย ค่ะ
โอ้โหคุณนุ้นข่าวฟังอ๋อฟังครับไทยรัฐฟัง
ผมนี่เครียดมากนะและกังวลมากนะ
เนี่ยโอ้โหผมไม่เคยไม่เคยรับสวยเลยนะ

ก็ก็เครียดอยู่พี่เพราะว่าเครียดของตอนนี้ผมขับรถอยู่พี่
ตอนเครียดมันสองสองอย่างครับพี่
เครียดของบ้านอีกแล้วก็มาเครียดจุดนี้อีก
ใช่ อันนี้ผมยังไม่ทราบครับพี่
นี่แหละครับคุณผู้ชมเราก็ให้ฟังจ่าฟาโรด้วยนะ
จะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนี้สุดแล้วแต่คุณผู้ชม
แต่ว่าเวลาเห็นข่าวแบบนี้คนดูหลายคนเขาบอก
อีกแล้วเหรอ ตำรวจรับสวยอีกแล้วเหรอ อืม
แต่เราก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกนายนะ

แล้วเราก็เห็นใจพวกท่านจริง